กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองยังคึกคักอยู่นะ ยังคึกคักอยู่ วอร์มก่อน
ขยับเคลื่อนร่างกายบ้างเดี๋ยวจะง่วงเหงาหาวนอนกันซะหมด
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะไปดูเรื่องนี้ กันหน่อยบอกบุญกันนิดนึง อ่า ค่ะ อะมา ค่ะ
สวัสดีเลยเหรอ รอรับเลย เป็นเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องดีที่จังหวัดชัยนาฏหลังจากที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
เขารับบริจาคกระเบื้องที่แตกแล้ว เศษกระเบื้องต่าง
ถูกต้องครับรวมไปถึงกระเบื้องเก่าเพื่อที่จะมาบริจาคที่วัดเนี่ยครับ
เป็นไงล่ะนี่แหละ คือกระเบื้องที่ แตกแล้วนะคือเหลือใช้อะไรประมาณนี้ อ๋ อ
ก็มาบริจาคที่วัดได้นะครับซึ่งเป็นกระเบื้องรูปแบบต่างนะครับ
ที่ถูกนำไปประดับบนซุ้มประตูและสาราการประเรียนครับ
ภายในวัดบำเพ็ญบุญตำบลห้วยกรดอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาธ
เขาบอกว่าเป็นศิลปะที่แปลกตาน่าประทับใจในลวดลายและสีสัน
ที่เขาบอกว่าไม่เหมือนใคร นะครับ แต่ สวยมากนะคะ
คือมันเป็นกระเบื้องที่แตกแล้วแล้วก็เหลือใช้ไง
แต่พอนำมาประกอบกันเนี่ยด้วยช่างที่มีฝีมือก็ทำให้ดูสวยงามได้
มันคล้ายกับตอนที่เด็กเราเรียนฉีกแปะกระดาษเนาะ
ประมาณนั้นแหละครับเรื่องนี้นะครับนายลมโชยกลิ่นเกษตรกรรมการวัด
บอกว่าแนวคิดการใช้เศษกระเบื้องเก่ากระเบื้องชำรุด
หรือว่ากระเบื้องเหลือใช้จากงานก่อสร้างมาประดับซุ้มประตูและสารวัฒน์เนี่ย
มีขึ้นตั้งแต่สองปีก่อนนะครับโดยพระครูวิชัยบุญญาคม
เจ้าอาวาสวัดที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในการประดับตกแต่งอาคารภายในวัดครับ
จึงบอกบุญญาติโยมจนได้กระเบื้องหลากสีสันนะครับจำนวนมาก
จากนั้นครับได้ว่าจ้างช่างตัดกระเบื้องและติดตั้งเป็นลวดลายต่างที่แปลกตา
แต่ว่าสวยงามนะครับซึ่งก็บอกว่าการรับบริจาคครั้งนี้นะครับ
ก็ช่วยให้ประหยัดงบประมาณได้ถึงสิบเท่าเลยทีเดียว โอ้โห
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับผู้ที่มีจิตเป็นกุศลนั้นยังสามารถนำกระเบื้องแตก
หรือว่ากระเบื้องเก่าบริจาคได้ที่วัดบำเพ็ญบุญก็บริจาคกันได้ตามกำลังศรัทธานะครับ

โอ๊ยตายแล้วคุณเล่นยันถึงวัดเลยเหรอ
เป็นมุกน่ารักเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง

จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการบวชสามเณร
ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้ก็จะเป็นประจำแต่ละวัด
ก็จะมีการจัดบวชสามเณรขึ้นมานะคะ
แต่ว่าทางจังหวัดเชียงใหม่เขามีการจัดบวชลูกแก้ว
ตามแบบฉบับของล้านนาจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันค่ะ
เคยได้ยินแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะคะสำหรับ

การบรรพชาสามเณรแบบประเพณีล้านนา
ที่วัดเวลุวันอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จัดขึ้นสืบทอดกันมาแต่โบราณนะคะ
ผู้ปกครองต้องนำเด็กไปแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นลูกแก้วก่อนบวช
เปรียบว่าลูกคือแก้วตาดวงใจนั่นเอง
เมื่อได้บรรพชาสามเณรถือว่าเป็นเทวดามาเกิดค่ะ
ก็จินตนาการเอาว่าเทวดาเนี่ยจะแต่งตัวกันอย่างไรนะคะ
ลูกแก้วจึงออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
จากนั้นนะคะจะนำลูกแก้วขึ้นขี่หลังม้า
แห่รอบไปตามถนนอย่างที่เห็นอยู่นะคะ
เพื่อบอกบุญกับญาติพี่น้องตามความเชื่อในพุทธประวัติ
ขณะเจ้าชายสิทธาออกบวชจะขี่ม้ากันทกะเป็นภาษณะ
ในขบวนก็มีเสียงดนตรีพื้นเมืองสนุกสนานร้าวใจค่ะ
จะเห็นว่าม้าคึกคักกระโดดโลดเต้นกันไปด้วยแบบนี้นะคะ
กี้สังเกตเห็นมีดาเมเยอร์ด้วยนะ
แล้วนี่คือต้องใส่แว่นดำอย่างนี้ด้วยเหรอ?

อันนี้อาจจะประยุกต์มา

จากนั้นพาลูกแก้วทำพิธีเรียกขวัญหรือภาษาเหนือเรียกว่าฮ้องขวัญนั่นเอง
เตรียมเข้าสู่กาสวพัฒน์ค่ะก่อนที่จะทำพิธีบรรพชาเป็นสามเณร
ให้ผู้ปกครองและพุทธศาสนิกชนได้ทำบุญตักบาทกับสามเณรน้อย
ซึ่งปีนี้บวชกว่า สามสิบ รูปด้วยกันนะคะ
การบรรพชาหรือว่าบวชเนรเป็นที่นิยมของชาวล้านนา
และให้ความสำคัญมากต่างกับการทางภาคกลางที่จะนิยม
หรือว่าให้ความสำคัญกับการอุปสมบทหรือว่าบวชพระค่ะ
เมื่อชายไทยอายุครบ ยี่สิบ ปีมากกว่านะคะ
การบวชลูกแก้วเป็นประเพณีแบบล้านนาของเชียงใหม่และอีกเจ็ดจังหวัด
แตกต่างจากประเพณีปอยส่างลองที่แม่ห้องศรค่ะ
เพราะว่าอันนั้นนะคะเป็นประเพณีของชาวไทยใหญ่
แม้จะมีการคล้ายกันรายละเอียดคล้ายกันแต่ว่าก็แตกต่างกันบ้าง
เช่นปอยส่างลองจะใช้คนแบกลูกแก้ว
แต่ว่าล้านนาเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะใช้ม้าแห่นั่นเองนะคะ
แต่ก็เป็นการส่งเสริมให้เยาวชนเรียนรู้หลักธรรมของพระพุทธศาสนา
และนำหลักธรรมคำสอนไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
และเป็นแบบอย่างคนดีของสังคมในอนาคตสืบไปค่ะ
ได้ติดตามอีกหนึ่งประเพณีแบบไทยล้านนาที่เราไม่เคยเห็น
แล้วก็ เยาวชนรุ่นหลังแบบนี้ไม่เคยเห็นแน่นอนดิฉันยังไม่เคยเห็นเลย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีนะครับคุณผู้ชมครับ

สัญญาณทุ่มหนึ่งเดี๋ยวติดตามรับชมกันได้นะครับกับการถ่ายทอดสด

เดี๋ยวไปดูงานแต่งกันบ้างคุณผู้ชมครับเป็นงานแต่งแบบโบราณที่จังหวัดสตูนครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือรถสามล้อผูกโบแดงนะครับ
ซึ่งเป็นรถสามล้อที่จะนำเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยนะมีเจ้าบ่าวก็คือ
นายสมศักดิ์บายาและเจ้าสาวก็คือนางสาววะนิดาอุ่นนวล
ซึ่งเป็นครูโรงเรียนท่าศิลาบำรุงราชไปตามถนนในหมู่บ้านเกาะแกลนนะครับ
ตำบลเขาขาวอำเภอละงูจังหวัดสตูนครับ
โดยมีเพื่อนเนี่ยนะครับแล้วก็ญาติญาติเนี่ยมาร่วมงานมากมายเลยทีเดียว
หลังจากขบวนคู่บ่าวสาวมาถึงบ้านของเจ้าบ่าวนะครับก็มีการกล่าวดูอาขอพร
จากนั้นครับบ่าวสาวก็ออกไปต้อนรับแขกที่มาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก
ไปดูกันที่เรื่องราวของรถสามล้อถีบแล้วก็รถจักรยานโบราณนะครับ
จอดไว้ที่หน้าบ้านนั่นเองเขาบอกว่าได้รับความสนใจมาก
ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยก็แน่นอนล่ะต้องมาถ่ายรูปเป็นที่ละลึกแชะเซลฟี่กันซะหน่อย

ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวบ้านก็บอกว่านี่เป็นการแต่งงานแบบโบราณของคนในท้องถิ่นนะ ครับอ๋อ
ที่จัดขึ้นเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากเจ้าบ่าวเนี่ยเป็นคนที่ชาวบ้านเขาบอกว่ารักมาก
แล้วก็มีความกระตันยูต่อบิดามันดา
เมื่อมีงานมงคลครับเพื่อนบ้านจึงช่วยกันจัดงานแต่งให้โดยล้มวัวแล้วก็หาหยวกกล้วย
มาทำกับข้าวเลี้ยงแขกเหมือนกับการแต่งงานในอดีตนั่นเองครับ
โดยเฉพาะการรับเจ้าสาวเนี่ยก็มีการนำรถสามล้อถีบและรถจักรยานรุ่นโบราณสมัยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะ มาร่วมพิธีด้วยครับ อืม อ๋อ
น่ารักมากเป็นพิธีการแต่งงานแบบโบราณของทางภาคใต้หรือว่าทางศาสนาอิสลามที่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ
หลายคนเห็นงานแต่งงานแล้วก็อยากที่จะมีคู่อยากที่จะแต่งงาน โดยเฉพาะคุณชนะ ใช่ไหม นั่นน่ะสิ

และถ้าใครหนุ่มคนไหนที่ยังโสดต้องฟังข่าวนี้ดีๆนะครับ ครับ
เพราะว่าคุณครูสาวชาวจีนในจังหวัดอุบลราชธานีเขาประกาศหาคู่ชีวิต
สาวหลี่หยวนหยวน ครูสาวชาวจีน มีชื่อภาษาไทยแสนจะไพเราะว่าน้ำหวาน มีความประสงค์อยากมีแฟนเป็นหนุ่มไทยนิ

มีฐานะในระดับที่ไม่พากันกัดก้อนเกลือ ไม่เจ้าชู้โอเวอร์
และที่สำคัญยังโสด เขาเป็นชายแท้สุภาพไม่หื่นกาม
และอยากแต่งงานมีคู่ชีวิต
โอ้โห นี่เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับเนี่ย
แต่ขอยืนยันว่านี่เป็นการประกาศหาคู่จริงๆครับ
ได้รับการยืนยันจากนายสับสิริทรงสุขรุจิโรธ
ประธานคณะกรรมการบริหารหลักสูตรภาษาจีน
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลราชธานี
โดยประกาศหาคู่ให้กับครูสาวชาวจีนผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
เพราะนางสาวหลี่หยวนหยวนที่มหาวิทยาลัยจ้างมาสอนภาษาจีน สาม ปี
มีกำหนดกลับประเทศจีนปลายปีนี้
อีกทั้งวัฒนธรรมชาวจีนที่ครอบครัวต้องการให้ลูกสาวแต่งงานในวัยอันสมควร
นางสาวหลีจึงต้องกลับบ้านเกิดเพื่อเข้าพิธีดูตัวและหาคู่
เพราะอยู่ในวัยที่สมควรมีคู่ได้แล้ว
แต่ครูสาวกลับตกหลุมรักวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทยเข้าแล้วสิครับ
มีแนวคิดที่จะอยู่ที่อุบลราชธานีต่อไป
หากมีแฟนเป็นคนไทย โดยเฉพาะคนอุบล ยิ่งดีเลยครับ

จึงลงข้อความประกาศหาคู่ผ่านเฟซบุ๊ก
ตอนนี้นางสาวหลีในวัย ยี่สิบเก้า ปี

ก็ไม่เคยมีแฟนหรือชายใดมาจีบเลย
หากมีคนเข้ามาก็พร้อมพูดคุย
ไม่ได้ตั้งคุณสมบัติไว้สูงมากมาย
แต่หากมาลองคบกันแล้วเข้าใจกัน
ก็พร้อมจะแต่งงานด้วยล่ะครับ
นางสาวลีบอกอีกว่าถ้าแต่งงานแล้ว

และจะได้เป็นอาจารย์สอนภาษาจีนอยู่ที่นี่ตลอดไป
หากมีหนุ่มชายไทยท่านใดสนใจ

ก็จะช่วยเป็นผู้ตรวจสอบให้

เป็นคู่ชีวิตตลอดไปครับ
ชอบผู้ชายที่เป็นผู้ชายแท้ๆคุณก็ผ่าน เราก็ชอบคนที่ฐานะเนี่ยไม่ต้องรวยมากแต่ว่าขอแค่ไม่ลำบาก ผ่านแล้วนะ

ที่บ้านมีเพียบเลยมีทั้งติ๊กทั้งเกลือ